ปรับตัวหน่อยด้วยการปลูกพืชแซมสวนยาง
ไปดูคุณพี่เกษตรกรที่จังหวัดระยองกันบ้าง
เขาปลูกสับปะรดแซมสวนยาง
บอกว่าหลังจากที่ราคายางตกต่ำแล้วนะ
และช่วงนี้เกษตรกรพักหน้ายางนะครับ

สามารถนำไปจุนเจือครอบครัวได้

วิโรธชาตรีวัฒนกุล ชาวอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ขี่รถจักรยานยนต์ไปสวนยางพาราที่ใกล้จะผลัดใบ
มุ่งหน้าไปสวนยางแปลงเล็กที่เพิ่งปลูกได้เพียงหนึ่งปี
ที่ปลูกสับปะรดพันปัตตะเวียแซมในร่องยาง
เพราะผลไม้ชนิดนี้ทนต่อสภาพอากาศ

สาเหตุที่ปลูกสับปะรดพันปัตตาเวียเพราะให้ผลขนาดใหญ่
ขายได้ราคาดีผลละ สิบถึงสิบเจ็ด บาทแล้วแต่ขนาด
ห่อสับปะรดวางอยู่ทั่วทุกจุดในสวนเพื่อง่ายต่อการปลูก
การเตรียมดินก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญ
เพราะดินละเอียดทำให้รากสับปะรดเดินได้สะดวก
ส่วนการเตรียมร่องปลูกหรือยกร่อง ต้องกำหนดระยะห่าง ระหว่างร่องกับระยะห่างระหว่างต้นในแถวเดียวกันไว้ก่อน
เพราะการเว้นระยะห่างให้เหมาะสม จะง่ายต่อการให้ปุ๋ย และเก็บผลผลิตได้สะดวก ทำให้ผลผลิตมีคุณภาพ
การเว้นระยะห่างระหว่างแถวยางถึงแถวริมของสับปะรด ควรเว้นประมาณ หนึ่งเมตร ห้าสิบ เซนติเมตร
ส่วนระยะห่างระหว่างต้นในแถวและระหว่างแถวควรให้ห่างกัน ห้าสิบ เซนติเมตร
การปลูกต้องขุดหลุมปลูกความลึกประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร หากลึกมากไปอาจทำให้น้ำขังส่งผลต่อเนื่องให้รากและโคนเน่าได้
วิโรจน์บอกว่าทำสวนยางพารามาเกือบ หกสิบ ปีแล้ว ประมาณ ห้า ปีก่อนเพิ่งปรับมาปลูกสับปะรดในร่องยาง เพราะเห็นว่าอนาค
ราคายางพาราจะลดลง
ก่อนหน้านี้เคยปลูกสับปะรดในสวนยางไปแล้วหนึ่งแปลง
แต่ตอนนี้ยางโตขึ้นมีใบปกคลุม
จนไม่สามารถปลูกพืชอื่นแซมได้
เพราะการจะปลูกพืชแซมในสวนยาง
ต้องปลูกช่วงยางมีอายุประมาณ หนึ่งถึงสาม ปีเท่านั้น

จะมีใบปกคลุม พืชผักไม่สามารถรับแสงแดดได้

หากไม่มีเงินจากการตัดสับปะรดขายคงไม่มีเงินไปเลี้ยงสมาชิกในครอบครัว
เพราะเป็นช่วงพักหน้ายางใช้เวลานานถึงสามเดือนกว่าจะกลับมากรีดยางได้อีกครั้ง
การปลูกสับปะรดนับเป็นหนึ่งทางออกที่ช่วยสร้างรายได้เสริมจุนเจือครอบครัวเป็นอย่างดี
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน